ก็เป็นการเข้ามาของประธานอดีบาบาหรือว่าแจ็คหมา
ก็มาให้ความรู้มาพูดคุยกับทางการไทยเพื่อสารต่อ
มาดูที่เรื่องของประกันภัยรถยนต์กันบ้างคุณผู้ชมครับ
ปัจจุบันนี้รถยนต์นั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการอีกหนึ่งปัจจัยเลยก็ว่าได้
แล้วก็จำนวนของรถยนต์บนถนนนั้นก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ทำให้ประชาชนต้องไปทำเรื่องของการทำประกันภัยรถยนต์
เป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของอุบัติเหตุความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
และบริษัทประกันภัยเองก็มีการคิดเบี้ยประกันภัยอย่างไร
ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการมากที่สุดนะครับ
วันนี้เราจะไปคุยกันกับคุณจิปภานัทธนคุรุธรรม
เป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลกรุงเทพประกันภัย
จะอธิบายให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น

ในการคำนวณเบี้ยประกันภัยนั้นมีปัจจัยอะไรบ้างที่เรามาคำนวณ
แล้วก็เป็นเบี้ยที่ผู้ใช้บริการต้องจ่ายเงินกับบริษัทประกันครับ
ค่ะ เมื่อเรามีรถขึ้นมาสักคันหนึ่งนะคะ
พอเราจะเสียค่าเบี้ยประกันภัยเราก็ย่อมอยากทราบว่า
เราจะเสียด้วยปัจจัยอะไรบ้างนะคะ
ปัจจัยตัวแรกค่ะที่เราจะใช้คิดคำนวณในการคิดค่าเบี้ยนะคะ
คือกลุ่มรถยนต์ค่ะ ซึ่งกลุ่มรถยนต์เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท
แบ่งอย่างไรเราใช้หลักเกณฑ์จากราคาค่าแรงค่าอะไหล่ในการจัดซ่อมรถนะคะ
ซึ่ง ห้า ประเภทนี้ค่ะ คปภ.เป็นผู้ออกหลักเกณฑ์มาและแบ่งกลุ่มมาให้เรานะคะ
ปัจจัยตัวถัดมาค่ะคือลักษณะการใช้รถ
ลักษณะการใช้รถเป็นตัวบอกว่ารถคันนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำนะคะ
เช่น รถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ หรือรถใช้เพื่อการพาณิชย์นะคะ ครับ

ปัจจัยตัวถัดมาค่ะเป็นเรื่องของขนาดเครื่องยนต์นะคะ
ปัจจัยตัวถัดมาเป็นเรื่องของอายุผู้ขับขี่
อายุผู้ขับขี่นั้นเนี่ยสำหรับกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง
จะใช้คำนวณก็ต่อเมื่อเราต้องการระบุชื่อค่ะ
เพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีอยู่เพียงสองท่านนะความเสี่ยงก็แคบลง
เมื่อความเสี่ยงแคบลงในการคิดเบี้ยก็จะคิด

อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ปี เราจะคิดคำนวณเบี้ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพิจารณารับประกันภัยแล้วเนี่ย
เราสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะว่า เราอยู่ในช่วงอายุที่เท่าไหร่ครับ

ครับ ปัจจัยตัวถัดมาค่ะในเรื่องของอายุรถ
นะคะอายุรถก็เป็นอายุการใช้งาน ซึ่งเราจะดูกันที่ปีที่จดทะเบียนนะคะ
แล้วก็ปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ
เราใช้คิดคำนวณเบี้ยแล้วเนี่ยเราสามารถขอรับส่วนลดจากบริษัทประกันภัยได้นะ
จากการเลือกที่จะทำแบบระบุชื่อผู้ขับขี่
นะคะ หรือเลือกทำประกันแบบมีค่าความเสียหายส่วนแรกนะคะ

ค่ะ ครับแน่นอนคุณผู้ชมอาจจะมีคำถามตามมาว่า

จะมีส่วนลดของเบี้ยประกันให้กับผู้ใช้บริการบ้างไหมครับ
มีค่ะแน่นอนนะคะ จาก สอง ตัวแรกที่กล่าวไปแล้วนะคะ
คือส่วนลดจากการระบุชื่อผู้ขับขี่
และส่วนลดจากการกำหนดค่าความเสียหายส่วนแรกนะคะ
ในปีถัดมาในปีต่ออายุ นอกจากจะใช้สองตัวนี้แล้วนะคะ
เรายังสามารถคิดคำนวณจากส่วนลดเบี้ยประกันภัยประวัติดีได้ด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรหมายความว่าผู้ขับขี่ค่ะใช้รถดีมากนะ
มีพฤติกรรมที่ดีไม่ เคยเกิด การไม่ชนเลย
ใช่ค่ะ ไม่เรียกร้องค่าสินไหมจากบริษัทประกันภัยเลย
หรือถ้าเกิดเกิดการเรียกร้องค่าสินไหมเกิดขึ้น
แต่ตนเองนั้นไม่ได้เป็นฝ่ายผิดค่ะ
ครับ อีกทั้งยังสามารถระบุตัวตนของผู้ขับขี่ของคู่กรณีได้ด้วยนะคะ
เราก็ถือว่าเป็นลูกค้าที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดีนะคะ
จะได้รับส่วนลดในปีต่ออายุในปีถัดไปนะคะ
ถ้าปีแรกไม่เคยเคลมเลยนะคะไม่เคยเรียกร้องค่าสินไหมเลย
จะได้รับส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
และถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดี สอง ปีติดต่อกันนะคะ
ก็จะได้รับส่วนลดในปีต่ออายุปีถัดไปอีก สามสิบ นะคะ
แล้วลำดับขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป็น สามสิบ สี่สิบ จนกระทั่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อันนี้เรียกว่าส่วนลดเบี้ยประกันภัยประวัติดีค่ะ
นอกเหนือจากการทำส่วนลดมาตรฐานเมื่อสักครู่ที่กล่าวมาแล้วนะคะ
ยังมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วย
ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะคะ
ได้รับส่วนลดอย่างไรนะคะเราก็จะคิดคำนวณจาก ระยะทาง
ที่ลูกค้าใช้ไปในตลอดอายุปีกรมธรรม์
ที่ลูกค้าติดตั้งไว้ที่ตัวรถนะคะ
อุปกรณ์ตัวนี้อย่างที่เราเคยกล่าวไปแล้วนะคะ
แฟนไทยรัฐไทยรัฐทีวีก็จะได้ ทราบไป เมื่อครั้งที่ผ่านมาค่ะจำได้นะฮะ
จำได้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะมีฟังก์ชันพิเศษสามารถบันทึกระยะทางที่เราใช้ไปนะคะ
เราก็จะใช้ประโยชน์ตัวนี้ค่ะ มาคิดคำนวณเบี้ยในปีต่ออายุนะคะ
ก็จะมีเรทที่แตกต่างกันไปในการคิดคำนวณนะคะ
ซึ่งส่วนลดตัวนี้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นั่นก็คือใช้รถอยู่ที่ไม่เกิน ห้าพัน กิโลเมตร
จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ พิเศษเพิ่มเติมอยู่ที่
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเป็นลูกค้าที่เข้าโครงการเข้าโครงการ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ
ปีที่ถัดไปที่จะต่ออายุค่ะสามารถได้รับส่วนลดได้ด้วยนะ
โดยเราจะ เอาคำระยะทางที่ผ่านมาค่ะ ไปคิดคำนวณ ค่ะ
ได้ครับถ้าศึกษาดีทำประกันภัยราคาถูกอย่างแน่นอน
แล้วก็ได้คุ้มครองกันแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่เลยค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณจิปภานัทธนคุรุธรรมนะครับเป็นผู้จัดการฝ่าย
พยากรบุคคลกรุงเทพประกันภัยก็มาให้ความรู้กับคุณผู้ชม